แต่ว่าอีกหนึ่งคู่จิ้นที่บรรดาแฟนคลับเดี๋ยวเขาฟินกันมากเลย
เพราะว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นสายลูกทุ่งนั่นเอง
สำหรับข้าวทิพย์ธิดาดินแล้วก็พี่ไผ่พงศธรจ้า
คู่นี้เขาขอวางไมค์นะมาแบบพลิกบทบาท
รับเป็นบทบาทของการแสดงกันบ้างอะไรแบบนี้นะครับ
โชว์ฝีมือกับการแสดงเป็นครั้งแรกกับทางวิกหมอชิด
ซึ่งโซเชียลเนี่ยนะโอ้โหชื่นชมในการแสดงของทั้งคู่มากเลยทีเดียว
พร้อมกับมีกองเชียร์ลุ้นให้คู่นี้เป็นคู่จริงกันซะเลย
แต่ขอบอกนะคะหยุดฟินกันแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าสาวข้าวทิพย์เนี่ยเขาก็ตอบแบบคนบันเทิงทั่วไปว่า
สถานะตอนนี้กับฝ่ายชายกับพี่ไผ่ก็เป็นเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้นค่ะ
ส่วนจะมีโอกาสพัฒนาหรือไม่ก็ขอปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันนะคะแต่ก็ ทุกอย่างก็แบบรอให้เป็นไปตามเวลาดีกว่าค่ะ
แฟนคลับบ้างที่แบบมาเชียร์อยากให้แบบเป็นแฟนกันเป็นคู่จิ้นนะคะ
ดิวก็ดีใจที่แบบแฟนอินแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่แฟนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ
อินไปกับตัวละครก็เก่งค่ะเก่งแล้วก็แบบมีเขินกันว่า
ก็ตกลงว่าพี่ไผ่คือตรงนี้แบบมันเป็นฉากแบบกอดเลย
ก็ได้นะคะไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้พี่ไผ่ก็โอเค

ไผ่ก็แบบก็พูดกับเราว่าดีใจ
ที่แบบแฟนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนี้

รับการพลิกบทบาทวางไมค์แล้วมาเป็นนักแสดงครั้งแรกของทั้งคู่
คนไม่เคยแบบว่าร่วมงานกันแบบ
มันจะต้องมีฉากกุ๊กกิ๊กกอดกันอะไรอย่างนี้

แปลว่าเคมีคู่นี้เขาลงตัว

ก็ถือว่าพลิกบทบาทเป็นครั้งแรกสำหรับคู่นี้นะคะ